เท้า ไม่รู้ถามแฟนว่าโดนอ่าไม่รู้ด้วยตอนนั้น
ใช่ป่ะ นึกว่าเขาใช้มือตบ ตอนแรกนึกว่าเขาตบ เขาก็ เดินไปบอกลูกค้าลูกค้าก็เห็นว่าปิดร้านแล้ว ครับครับผม

และก็หลังจากนั้นก็ทุกอย่างชัดเจนตามคลิปวิดีโอ

เหตุการณ์ที่เห็นในคลิปวิดีโอเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
ประมาณสามทุ่มครึ่งในพื้นที่พระประแดงสมุทรปราการนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นโดยที่ร้าน ทั้งร้านผัดไทยแล้วก็ร้านข้าวสาร
ซึ่งคนที่ขับรถกระบะนะคะผู้ก่อเหตุเนี่ยก็คืออยู่ที่ร้านข้าวสารเนี่ยนะคะ
อยู่ที่ซอยสุขสวัสดิ์ เจ็ดสิบหกทับสอง ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเพราะว่ามีการมาโพสต์คลิปทวงถามนะคะ
ว่าตกลงคดีนี้เนี่ยทำไมช้าทำไมเงียบในลักษณะแบบนี้นะคะ
ก็เลยมีการแชร์คลิปกันอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็ถ้าดูคลิปฉบับเต็มนะคะคุณผู้ชมคลิปยาวพอสมควรค่ะ
จะเห็นบทสนทนาบทวิวาดกันในนั้นด้วยนะคะ
แต่ต้นสายปลายเหตุมาจากทางไหน
แล้วมาถึงจุดที่ต้องลงไม้ลงมือกันได้อย่างไรเนี่ย

คนที่อยู่ในคลิปนะคะเป็นสามีภรรยากัน

อีกฝั่งหนึ่งก็คือคนที่ลงมือเตะก้านคอแม่ค้าผัดไทยเนี่ยนะคะ

ทางรายการทีมโปรดิวเซอร์เราได้พูดคุยแล้วนะคะ
แต่เอาล่ะมีข้อมูลอีกชุดหนึ่ง
ซึ่งดิฉันจะเป็นคนลองถามแล้วเอามาเทียบให้คุณผู้ชมฟังดูว่า
ตกลงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยแค่จังหวะนั้นเนี่ยมันมีที่มาอย่างไร
วันนี้เราจะคุยกับเจ้าของร้านผัดไทยทั้งสองท่านนะคะ
ท่านแรกคุณประภาพรภูลพลและคุณธวัฒน์ถูกทำสวัสดีค่ะ

นามสกุลถูกทำนี่คือธรรมะนะ ค่ะทั้งสองท่านวันนี้ที่เรามาเนี่ย ครับ
คุณประพาพรจะไม่มีร่องรอยอะไรให้เห็นแล้ว ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ
แล้วตอนนั้นที่โดนเนี่ยแผลเนี่ยออกมาให้เห็นถึงข้างนอกไหม
ว่าช้ำมีสีผิวเปลี่ยนหรือยังไงคะ?
มันก็จะมีจากข้างในค่ะแต่ด้านนอกนี่จะไม่มี
มีรอยช้ำไหมมีเขียวเขียวม่วงไหม มันจะมันมันไม่ออกม่วงมาก
แต่มันจะเป็นเหมือนแบบ อูมๆอะค่ะเหมือนจะ เขาใช้ว่าบวมๆแล้ว ก็ใช่บวมอะอักเสบอะ
แล้วก็ถ้าจับดูจะมีอาการรู้สึกว่ามันร้อนนิดนึง
แต่ว่าข้างในเราเจ็บแล้วก็เหมือนมีอาการคอเคล็ดแล้วก็หูอื้อไปอย่างนี้ค่ะ
แล้วตอนนั้นที่ไปตรวจไปหาคุณหมอแล้วตรวจร่างกาย

ปีกอะไรนะปีกหูด้านซ้าย ฉีกขาดเนี่ยค่ะแต่ตรงเนี้ยค่ะ
ตกกกหูนี่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วฟานเหงื่อข้างในกระพุงแก้มหรือช่วงหน้าเป็นอะไรไหมคะ
ไม่เป็นค่ะแต่ว่าข้างในมันมันมันอักเสบไหมคะ
เพราะว่าฟันช่วงที่เตะมันฟันไปกระทบกับเหงือกค่ะ
มันก็ทำให้ข้างใน ใช่ คืออักเสบทั้งแถบ
นะคะ ตอนที่โดนเนี่ยจากคลิปเนี่ย
คือดูจากอาการตอนแรกคนสงสัยนะนะคะ
คือโทษนะคะพูดแบบตรงไปตรงมาคือคนสงสัยคุณธวัฒน์น่ะ
ใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นผู้ชายด้วย
แล้วเอ๊ะถ้ารู้ว่าทำแบบนี้ทำไมยังใจเย็นหันไปผัดไทยต่อ
ขายของต่อได้ทำไมถึงไม่มีตอบโต้ใช่ไหม
คือคนคงถามกันมาเยอะแล้วล่ะใช่ไหมคะ
แต่เอาเข้าจริงคือถ้าลองไปฟังเสียงในคลิป
จะรู้ว่าไม่รู้ว่าที่โดนโดนเท้า

เพราะว่ามันนึกว่าเขาใช้มือ
แล้วเขาเข้ามาตบประมาณนี้ฮะ
แต่มีความรู้สึกว่าได้ยินเสียงดังปัก
แต่เพราะว่าเขามาจากข้างหลังไงคะ

ไม่รู้ไม่เห็นแหละ ไม่รู้ตัว เราเราเราไม่รู้ทั้งคู่ค่ะ ค่ะ
คือไม่เห็นเลยว่าเป็นอะไรมาแต่โดนอะโดนแน่ ใช่ค่ะ
คือถามเผื่อถามเผื่อนะคะคุณ ครับ
คุณธวัฒน์เป็นคนใจเย็นอยู่แล้วเหรอ คือโทษนะคะ ประมาณนี้ฮะ
ถ้าวันนั้นเกิดหันไปเห็นรู้ว่าเป็นเท้าเนี่ยจะ
จะยังยั้งอารมณ์ตัวเองได้ไหม
ได้ครับผมเพราะว่ามัน ยังไง มันถ้าไปตอบโต้มันจะกลายเป็นสมัครใจวิวาทนะฮะ ฮะ

ประมาณนะครับมันมันไม่คุ้มกันฮะอืม
เจ็บตัวด้วยแล้วก็มันเสียเปรียบหลายอย่าง
คือตอนนี้เนี่ยคดีคือเราไปแจ้งความใช่ไหมคะ
แล้วคดีเนี่ยฝั่งที่ลงมือเขาโดนข้อหาอะไร

ก็คือไม่เข้าทะเลาวิวาส

ไม่ได้สมัครใจทะเลาะวิวาสกับเขา
วันนั้นคุณประพาพรเป็นคนห้ามคุณธวัฒน์เอาไว้
ว่าไม่ต้องตัวเองน่ะเจ็บมากนะแต่ห้ามเอาไว้
คือจังหวะนั้นเนี่ยโทษนะคะเหมือนกัน
ถ้ารู้ว่าโดนเท้าก็จะยังห้ามไหม

ดูเหมือนว่าเราจะไม่เคยมีเรื่องอย่างนี้ค่ะ
ไม่อยากต่อไปว่าก็มันมีอย่างอื่นตามมาด้วยนะครับ
มัน เหมือนเป็น เอ่อ เหมือนกับเป็น จิตใต้สำนึกของเราด้วยเดี๋ยวมีสมัครพรรคพวกเดี๋ยวขนกัน มา อ๋อ

เลือกที่จะเลี่ยงมากกว่า ใช่หลีกเลี่ยงดีกว่า
เราจะคุยกันตลอดว่าเราจะพยายามหลีกเลี่ยงทุกวิถีทาง
เพราะทุกอย่างที่ทำไปมันมีผลกระทบกับที่ทำมาหากินอาชีพของเรา

แต่เชื่อว่าเป็นคำถามที่หลายคนถาม
แล้วคนดูคลิปก็อยากรู้ว่าเฮ้ยทำไมใจเย็นได้ขนาดนั้น
เพราะคนดูคลิปอาจจะลืมไปนะคะ
เราแวบแรกก็โอ้โหโดนเท้าทำไมถึงแบบทำไมถึงเย็นได้ขนาดนั้นคือไม่เห็น
แต่ต่อให้เห็นก็เหมือนเดิมก็ไม่โต้
ใช่ไหมคะไม่อยากให้เป็นทะเลาวิวาส ครับ
ข้อสงสัยต่อมาคือภาพเนี่ยนะคะทั้งหมดเนี่ยมันชัดมาก ครับ
และเสียงก็เก็บได้ด้วย

ของผมฮะ ครับ ของร้านผัดไทย ใช่ค่ะ
เราติดทำไมคือโทษนะคะคือร้านที่ตั้งอยู่ริมทางนะ
แล้วติดกล้องวงจรปิดเนี่ยมันน้อยมากเลยนะ

อย่างนี้นะ มันก็แทนคำพูดได้
คือกระทบกระทั่งกันมาจนกระทั่งถึงกับคิดว่าควรจะติดกล้องวงจรปิดเลยเหรอคะ

เพราะมันมีการยืนยันว่ามันจะเกิดขึ้นอีกครั้งนึงไม่ได้
เพราะว่าถ้าเกิด ขึ้นปุ๊บ ประมาณนั้นฮะ ถ้ามีครั้งหนึ่งเราจะไม่ได้ขายของ เราซึ่งต้องคุยกันตลอดว่าเราต้องพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้มีปัญหา เดี๋ยวถ้า
อีกครั้งนึงไม่ได้แปลว่ามันเคยเกิดก่อนหน้านี้แล้วเหรอ?

เขาเข้ามาด่าประมาณนี้แหละครับ

ก็สองสามคำวกไปวนมา

ก็เลยจะว่าไง
เหมือนเราต้องระวังตัวไงคะ

อธิบายที่ตั้งให้คุณผู้ชมได้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คือที่เราเห็นถ้าเอาแค่ตามกล้องที่ถ่ายคลิปวิดีโอไว้ได้

อันนั้นคือร้านข้าวสารใช่ไหมคะแล้วคุณหารนะชื่อชื่อตามข่าวที่เราเห็นกันแล้วนะคะ
คุณหารเนี่ยก็คือคนที่ขายข้าวสารอยู่ในนั้น อ่า เป็น เจ้าของใช่ค่ะ ครับ
แต่ว่าทั้งคู่ทั้งร้านผัดไทยและร้านข้าวสารเช่าที่ทั้งคู่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะทีนี้เวลาเขาเช่าที่ปุ๊บเนี่ยนะคะ
จะเรียกว่าเช่าที่เดียวกันได้ไหม ใช่ใช้ ใช้พื้นที่ร่วมกันด้วย ใช่ครับ
ใช้พื้นที่ร่วมกันเช่าที่เดียวกันโดยแบ่งเวลาเช่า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
ทำยังไงให้อยู่ร่วมกันได้ประมาณนี้ครับ ใช่ค่ะ
เขาตั้งร้านขายข้าวสาร ใช่ไหมคะใช่แล้วเขาก็ปิดร้าน
เราค่อยมาขายรอบค่ำเหรอ ไม่ค่ะช่วงที่เขาขาย
เราก็คือเราลงมาตั้งร้านแล้วค่ะ มันก็จะมีช่วงเวลา อ่า
จะตั้งโต๊ะไม่ให้เกะกะเขา เว้นทางเดิน มีลูกค้าเข้ามาค่ะ เว้นทางเดิน
ถ้ามันแคบก็บอก อ่า ผมก็ขยับ ที่คุณที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
คือว่ามันคือมันต้องใช้พื้นที่ตรงกลางร่วมกัน
คือหลังร้านผัดไทยกับหน้าร้านข้าวสารใช่ไหม ใช่
ต้องใช้พื้นที่ร่วมกันใช่ไหมคะ
ร้านผัดไทยตั้งตั้งแต่กี่โมงคะ ประมาณ เริ่มบ่ายสาม
ครึ่ง เริ่มมาจัดร้านฮะ อ่าร้านข้าวสารเขาต้องเปิดแต่เช้าสิ
ไม่ค่ะ เที่ยง บ่ายโมง ไม่ค่ะเที่ยง เที่ยง
อาม่าแก่มาคนหนึ่งมาเปิดร้านตั้งแต่ ไม่เกินบ่ายโมงนะฮะ
แกจะมาไม่เกินบ่ายโมงมันเริ่มเปิดร้าน เปิดร้านค่ะเปิดร้าน
เขามาเที่ยงเราหลังจากเขาประมาณสามสี่ชั่วโมงก็มาตั้ง
ก็ต้องมีพื้นที่ที่ใช้ร่วมกัน ใช่คือตอนนั้นเขาก็ขายไปแล้ว
เราก็ตั้งไป แต่มันก็เป็นกี่ชั่วโมงประมาณกี่ชั่วโมงใช้ร่วมกันนะคะ อ่า อ่า
ทีนี้ ดูจากปัญหาเนี่ยเกิดจาก ลูกค้าร้านผัดไทย
จอดรถ ตรงที่ที่ร้านข้าวสารเขา จะเรียกว่าเขาต้องจอดแล้วเอาของลงเอาของขึ้นหรือเปล่า
คือที่ทับกันตรงนั้นเหรอคะ
จะว่าอย่าง นั้นก็ได้เพราะว่าเราใช้ร่วมกัน ครับประมาณนั้นแหละ

แล้วที่บอกว่าคราวที่แล้วที่เคยมีปัญหากันคือเรื่องนี้เปล่า?
ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ใช่เรื่องนี้
เรื่องอะไรเอาของเก่าก่อนสั้นของเก่าในเรื่องอะไร
เก่าก็คือเรื่องตั้งโต๊ะบนฟุตบาทนะครับ
ก่อนหน้าที่เราจะเอาโต๊ะไปตั้งข้างบน

หน้านั้นเขาจะมีโต๊ะขาย ขายของชำของเขา
ใช่อยู่ข้างบน ช่วงที่เขา ตั้งอยู่ข้างบนเราก็ตั้งโต๊ะข้างล่าง อ๋ อ อ่า

แต่ก่อนเราตกลงกันว่าสองทุ่ม เขาจะเริ่มเก็บ ตาม สอง

ยังเฉยเหมือนเหมือนเหมือนแกล้งกันนะฮะ ก็เลย

คือตรงที่ลูกค้าเดินขึ้นบนฟุตบาทไป

คือตรงนั้นเนี่ยเราจะตั้งก็ต่อเมื่อทางร้านข้าวสารซึ่ง
เขามีแผงของชำของเขาอยู่เขาเก็บก่อน
แล้วที่กระทบกันมาก็คือเรื่องเวลาเก็บกับเวลาตั้งของเราใช่ไหม
นี่ถึงเป็นสาเหตุที่มาว่าเคยหมางใจกันมาแล้ว

ตามข่าวเนี่ยร้านผัดไทยมาตั้งเพิ่งจะห้าปีเองนะ

แล้วดิฉันเข้าใจถูกไหมว่าร้านข้าวสารเขาอยู่มา

เราอยู่มาห้าปีทะเลาะกันตั้งแต่ปีไหน

โอ้โหนี่คุณอยู่กันแบบเห็นหน้ากันใกล้ชิดกันมาสี่ปีให้หลังเลยนะ

ก็อยู่ได้ค่ะเราไม่ได้เราไม่คุยกัน
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราทะเลาะกันค่ะก็คือต่างคนต่างอยู่
ต่างคนต่างต่างคน

ก็เป็นข้อตกลงฮะแต่มันแต่เขาเก็บร้านแล้ว เลยเวลา เขาเก็บร้าน
ทุ่มครึ่ง ใช่จะครึ่งอะไรค่ะ แล้ว จะครึ่งแล้ว แล้วเห็นเห็นเห็นเขาปิดร้านแล้วด้วย
ร้านล็อกกุญแจแล้วไม่มีใครอยู่ที่ร้าน ก็เลยไม่ได้ใส่ใจ
ล็อกกุญแจเรียบร้อยหมด แล้วพอสักพักลูกค้าก็ขี่รถ มอไซค์เข้ามาทุกคนอ่า เข้ามา
ลูกค้า เห็นว่าร้านเขาปิด เขาจึงจอด เห็น เขาจึงจอดนะ
พอเรามองไปเราก็เห็นว่าเขาปิดร้านแล้วไม่มีคนอยู่แล้วนี่

เรารู้ตอนไหนว่ารถกระบะของร้านข้าวสารมา
สักพักที่ หลังจากลูกค้าเราจอด หลังจาก
จอดรถปุ๊บประมาณสักเดี๋ยวเดียวมั้งไม่ถึงห้านาทีเขาก็ขับรถเข้ามาแล้ว ที่
ที่เรารู้คือรู้จังหวะที่เขาลงมาหรือเราได้ยินเสียงรถแล้วเราคุ้น
เราเห็นไฟรถแล้วเราแวบหันไปมองเรารู้แล้ว

เพราะฉะนั้นที่ที่ฉันถามมาคือเราเห็นอยู่แล้วทำไมเราไม่จัดแจงให้ล่ะ
ถ้าดิฉันลองเอาใจเขานะลองเอาใจเขามาถามเรานะ
ทำไมเราไม่จัดแจงให้เขาหน่อยอะคะ แต่เราได้คุยกันว่า เพราะคุณปิดร้านแล้ว
เขาปิดร้านแล้วนี่แล้วเขาเข้ามาทำไม
เขาลืมของหรือเปล่า ลืมปิดไฟหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจครับก็เลย เขาคิดว่าเขาลืมของเปล่าเออ เขาคิดว่าเขาคงจะ

ไม่ว่าสาเหตุอะไรก็แล้วแต่แต่เขามาน่ะ
เราต้องรู้สิเราขายกันมาตั้งสี่ห้าปีใช่ไหม
เขาต้องใช้พื้นที่ตรงนั้นซองตรงนั้นจอดนะคะ
แล้วเขาก็ต้องขึ้นลงตรงนั้นอะดิฉันเดาเอานะ
คือ เพื่อป้องกันไม่ให้กระทบกระทั่งทำไมเราไม่บอกลูกค้าเราสักนิดนึง

แต่เขามาพอเขาลงจากรถปุ๊บคำถามแรกเลย

ทั้งที่ในใจมันมีคำตอบเขาอยู่แล้วว่า

ถ้าไม่ใช่ทำไมคุณไม่คิดว่าเป็นลูกค้าคุณเพราะอะไร

มามามีเรื่องแล้ววันนี้

ไม่รู้คำถามคำถามมันมีคำตอบในตัวของมันอยู่แล้วครับ อืม
ประโยคเดียวรถลูกค้าใคร

รถลูกค้าใครเนี่ยคนถามก็รู้คำตอบ
คนถูกถามก็รู้คำตอบ

แล้วมันมาถึงจุดที่ต้องเตะก้านคอกันได้ยังไง

พูดจาคนแถวนั้นรู้ว่าร้านผัดไทยเป็นยังไง

คุณผู้ชมถ้าดูจังหวะตามภาพก็จะเห็นเลยนะคะว่า

เพราะว่าในคลิปถ้าเปิดเสียงฟังก็จะเห็นว่ามีปากเสียงกัน
แล้วก็อย่างที่คุณประพาพรบอกว่าคือเขาก็มาถามหา
ว่ารถมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่รถลูกค้าใคร
คุณธวัฒน์ก็คิดว่าแน่แล้ววันนี้สงสัยจะได้กระทบกันนะ

กำลังจะถามว่าดิฉันลองเอาใจเขามา ถามนะ ครับ ครับโอเคค่ะ
ทำไมเราไม่หันไปตอบเขาดีสักหน่อย

มันไม่มีเหตุผลที่จะไปบอกครับเพราะมัน
เป็น ถ้าพูดถึงเรื่อง มันเป็นเรื่อง

ว่าคุณปิดร้านไปแล้วคุณจะมาจอดโดยถือสิทธิ์
การเป็นเจ้าของร้านค้าตรงนี้มัน มันไม่ได้แล้ว ครับ มันไม่ใช่ พื้นที่ ส่วนบุคค
มันได้ยุติการขายไปแล้วในณวันนั้นนะฮะ ตอนที่
ตอนที่ตกลงกันเรื่องเวลาจอดนะคะ
แต่เขาปิดร้านแล้ว พูดกันชัดเหรอ?

ว่าถ้าเขาปิดร้านแล้วตรงนี้เราให้ลูกค้าเราจอดได้พูดชัดเหรอ?

เป็นไปตามนั้นถ้าเราคงอยู่ไม่ได้มาถึงสี่ปีใช่ไหมคะ
ทุกอย่างก็เป็นไปตามนั้นทุกวัน

ปีแรกไม่มีปัญหามีปัญหาเข้าปีที่๒
แต่ว่าหลังจากนั้นสี่ปีก็เหมือนเป็นคนมีปัญหากันแต่ต้องอยู่ร่วมกัน

แล้ว ถึงแม้ว่าจะตกลงกันเนี่ยนะคะมีการกำหนดเวลาไว้ไหม
หรือดูแค่ว่าเขาปิดร้านเมื่อไหร่เราจะเข้าใช้พื้นที่

กำหนดเวลาไหมว่าสองทุ่มสามทุ่ม กำหนดเวลาไหม

พูดจาเข้าใจชัดเจนหรือเราเข้าใจเอง

เข้าใจตรงกันผ่าน เขาเป็นคน เขาเขาเป็นคนบอกว่า สามทุ่ม

ผมจะเอารถมาเทียบเพื่อจะลงของประมาณนี้ครับ
ทีนี้จังหวะนั้นเรารู้สึกว่ามันก็เป็นไปตามข้อตกลง
คือต่อให้เขามา แต่มันเลยเวลาเขาแล้ว
และที่สำคัญเขาปิดร้านล็อกและไม่มีใครอยู่ที่ร้านค่ะ

เพราะว่าถ้าคุณอยากจอดคุณต้องไปบอกเอง

หรือถ้าคิดอย่างนี้เขาจะมาเที่ยงคืนมาเวลาไหน

อย่างหนึ่งลูกค้าอย่างลูกค้าเขาลูกค้าเรา
ลูกค้าเขาเราก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องจอดรถ อืม อืม
ให้สิทธิ์ลูกค้าเท่าเทียมกัน
ถึงจะไม่ได้มาซื้อผัดไทยซื้อข้าวสาร
เราก็ให้เกียรติเท่ากัน
คุณประพาพรหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายวีดีโอ

ถ่ายเพราะอะไรคือเริ่มต้นถ่ายจังหวะไหน
ก็ตอนที่เขามาโวยวาย พูดเสียงดังอ่า ครับผม
แล้วก็พูดไม่พออะเนาะต้องใช้คำว่าพูดไม่พอ
เราคิดว่ายังไงก็ต้องมีต่อไปล่ะ
ยังรู้ว่าผมถ่ายภาพไว้นะ
จะทำอะไรก็คิดหน่อยประมาณนี้ อืมคือ
คือถ่ายภาพไว้เพื่อเป็นหลักฐาน

เราถ่ายแบบนี้มันดูยั่วยุเขาหรือเปล่า

เผื่อไหมคะว่าเราถ่ายแบบนี้จะยิ่งทำให้แบบ

น่าจะเป็นเขานะที่มายั่วยุอารมณ์เรา อ่า
เพราะว่าจากประโยคที่เขาว่าเราอะค่ะ
มันจะมีสองสามคำวกไปวนมา

ใช่ค่ะไม่พูดดีกว่ามันไม่เพราะ

และตบท้ายด้วยบุพการีด่าบุพการี อ่า

ต้องมีแหละต้องได้แตะเนื้อต้องตัวกันแหละ
คือต้องกระทบกระทั่งกันตายแน่

แต่ปกติ เป็นธรรมชาติของคนเรามันก็ ต้องเดินนะฮะ

เราไม่ได้ยืนให้เราไม่ได้ยืนให้เขาด่า

เราก็ขยับขยับไปด้วยมันก็ เป็นธรรมดาค่ะมันก็ต้องขยับ ตลอด

เห็นคลิปแล้วรู้ไหมว่าตัวเองเห็นไหม?

แต่จะมาดูอีกทีที่ที่มีคอมเมนต์ว่ายกอ๋อ
เราก็ยังหาว่าตรงไหนว่าคุณยกตรงไหนตรงไหนวะ
แล้วหรือว่าจะเป็นช่วงที่เราอาจจะ
มันต้อง ขยับ ขา มันขยับขาเป็น ธรรมชาติต้องเคลื่อนไหว มันต้องเคลื่อนไหวธรรมชาติของคน

แค่ยืนนิ่งให้เขาเตะนี่มันก็สุดแล้ว
เราก็เคลื่อนไหวเป็นไปตามธรรมชาติ
อีกอย่างเราก็ทำงานของเราไป
ลูกค้าอยู่ข้างหน้าตัวเราก็สั้นใช่ไหมคะ ค่ะ

คือยืนยันว่าเราไม่ได้ยั่วยุทางกายในการยกเท้า
ใส่เขาใช่ค่ะมันเป็นแค่ข้ออ้างค่ะ
แล้วถ้าถามว่าถ่ายคลิปจริงไหมเอาถ่ายจริง
คือกะว่าคงมีเรื่องกันก็เอาไว้เป็นหลักฐาน
ต่อให้ติดกล้องวงจรปิดไว้ข้างหลังก็ตาม

ทีนี้หลังจากเกิดเหตุวันนั้น
คือจริงในคลิปพอมันลากไปเนี่ยนะคะก็คือเหมือนกับ
ต่อให้คุณประพาพรตะโกนตะโกนอะไรใส่เขาเขาก็ไม่ไม่มีตอบโต้ไม่มีอะไรแล้วนะ

ตำรวจก็ดำเนินการไปเรื่อยแล้วก็ตามที่เราเช็คมาเนี่ย
สัปดาห์หน้าก็จะมีการส่งฟ้องศาล แล้ว ใช่ไหมคะ ฟ้องศาล ใช่ค่ะ
เพราะว่าทางคุณประภาพรคุณธวัฒน์ไม่ไกลเกลี่ยถูกไหม
ไม่ครับไม่ไม่ อืม เขาก็ไม่ได้มาไกล่เกลี่ยกับเรา
มันมันมันไม่ใช่เรานะคะ เขาไม่ตั้งใจ
มันไม่มีความอะไรนะไม่มีมูลเหตุที่จะทำให้เขาโมโหได้ไงฮะ อ่า
มันน่าจะเป็นเรานะที่โมโห เขาชงเรื่องเองทุกอย่าง
เป็นขั้นเป็นตอนนะ
คุณธวัฒน์กับคุณประพาพรตั้งแต่วันที่สิบสี่ ยี่สิบสี่
ใช่ยี่สิบสี่เสร็จมายี่สิบห้าจนกระทั่งวันนี้เราคุยกันอะ ครับ
ก็ไปขายของทุกวัน ไม่ค่ะหลังไม่ไม่หลังจากเกิดเรื่องอะ
สองวันไม่ได้ขาย เพราะมัน ใช่มันเจ็บ อ่า มันเจ็บ
แต่ไม่ได้หมายความว่าเรายังก็ยังไม่ขายค่ะ
แต่เราไม่ไม่จำเป็นต้องแสดงความอ่อนแอ
เพราะว่าหนี้สินภาระทุกอย่าง มันก็ อยู่ที่อ่า เข้าใจ
เราไหนจะทางบ้านไหนจะอะไรอีกเราก็ต้องขายค่ะ ก็เจอค่ะ ซึ่งเจอหน้ากัน ทุกวันที่เราไปก็คือจะเจอเขา มีเฉียดเฉียดมองหน้ากันหรือ ก็เจอค่ะ
ขอโทษนะที่ที่ฉันถามในรายการวันนี้คืออย่างวันนี้

ต่อให้มีข่าวแล้วเนี่ยแต่วันนี้มานั่งคุยในรายการเรา
กลับไปพรุ่งนี้สถานการณ์ก็จะเป็นลักษณะเดิม

ก็คือต่างคนต่างทำมาหากินไป อ่า ใช่ค่ะ
จนถึงตอนนี้รู้สึกว่าคดีช้าหรือเปล่า
ถึงมีการ โพสต์ ซ้ำขึ้นมาโดยรู้สึกจะเป็นน้องชายป่ะคะ ไม่ไม่ ค่ะ ค่
เขาอาจจะไม่ได้ติดตามจากที่เราเพราะว่า
จากที่เราใช่เขาห่วงเราจากที่เราไปสถานีตำรวจ คือน้องก็ห่วงละอะ ครับ
เราเห็นว่าตำรวจ ทำงานมัน ดูยุ่งวุ่นวาย เขาก็ทำงาน ดูวุ่นวายไปหมด

เราก็เข้าใจว่าทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอน
เราก็ต้องใจเย็นหน่อยเราก็ได้คุยกันประจำว่าใจเย็น
ความคืบหน้าของคดีก็คือสัปดาห์หน้ามีการส่งฟ้อง
ใช่ ค่ะนะคะเอ่อนอกเหนือจากคุณหารซึ่งเป็นผู้ลงมือเนี่ยนะคะ ครับ

โดยปกติก็จะไม่ทักทายกันอยู่แล้ว

ใช่ค่ะก็ไม่ได้มีการทักทาย

มาขอโทษหรือว่าอะไรสักอย่างไม่มีคำพูด ไม่มีอะไร
เหมือนทุกอย่างเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อะ

ปกติจะไม่คุยกันอยู่แล้ว ครับ ใช่

เขาโทรมาบอกอะไรไหมคะ โทรมาโทรมาถาม

อะไรอยู่อย่างนี้ค่ะ เรื่องราวอะไร ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงบ้าง

หนูคงยอมไม่ได้ครั้งนี้

อันนั้นมันเป็นอนาคตข้างหน้าเราก็ไม่รู้เหมือนกัน

แต่จนถึงตอนนี้หายหมดแล้วนะคะอาการ
มันก็ดีขึ้นค่ะ

ก็ลองเอามาเอามาชั่งน้ำหนักกันดูนะคะ
โทษนะคะถ้าพูดเรื่องทำร้ายจากข้างหลังนะคะ
ทำไมเราคิดว่าเขาเจตนาและไต่ตอง
เรายืนกันสองคนผัวเมียเขามีสิทธิ์ที่จะเลือก
ทำไมเขาไม่ทำเรื่องทำแฟน
ถ้าเขาจะมาอ้างว่าเรา ยกเท้าให้เขา อ่าอ่าอ่าอ่า

ถ้าเขาเลือกที่จะทำร้ายเราทำไมเขาไม่ทำตั้งแต่ช่วงล่างลงมาก็ได้

ไม่จำเป็นต้องใช้เท้า
และช่วง เขามีการตั้ง ท่าใช่ค่ะ อ่า ค่ะ อืมระยะห่าง
ยะห่าง ทำให้มีแรงกระแทกคือ อ่า
เราเลยยิ่งรู้สึกว่าเป็นเจตนา

คุณผู้ชมคะสัปดาห์หน้าคดีนี้จะส่งฟ้องศาลนะคะ

โปรดติดตามตอนต่อไป